ดูบรรยากาศในกรุงเทพกันแล้วแน่นอนต่างจังหวัดเขาไม่แพ้แน่นอน
เขามีการจัดแสงสีเสียงเรืองแสงเรืองสีกันเยอะไปหมดเลย
เต็มจัดใหญ่เหมือนกันเอาไปดูครับว่าจังหวัดไหนเขาเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
นี่เลยโอ้โหนี่ต่างจังหวัดนะ
เดี๋ยวก่อนยอมนะเนี่ยนี่ทุกคนเขาเปิดไฟโทรศัพท์มือถือด้วย

ดูดิเออต่างชาติก็ไปนะ สุดอะ
นักท่องเที่ยวเนี่ยอย่างที่เห็นนะมีคนไทยคนต่างชาตินี่จังหวะเข้าดาว
ก็นับห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์นี่
เลขอะไรเห็นไหมมันมีเลขด้วย อ่า มีเลขด้วยเหรอ
จัดขึ้นบริเวณประตูเมืองขอนแก่นครับ
ก็มีศิลปินชื่อดังจำนวนมาก
ไปร่วมโชว์บนเวทีนะครับสร้างความบันเทิง
ก่อนจะร่วมกันนับถอยหลังเข้าสู่ศักราชใหม่

อย่างสวยงามกว่า สองพัน นัดด้วยครับ
ส่วนบรรยากาศในสวนเรืองแสงก็
มีความสนใจมากเลยนักท่องเที่ยวชอบมากเหลือเกินนะครับ
เข้าไปชมการตกแต่งไฟที่สวยงาม
กว่าหนึ่งล้านดวงนะครับโดยนายธีรศักดิ์ธีคายุพันธ์นะครับ
นายกเทศมนตรีนครขอนแก่น
ก็บอกว่าการจัดงานปีนี้ครับมีนักท่องเที่ยวไป
ร่วมงานกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น คนก็ถือว่าเป็นความสำเร็จของจังหวัดด้วยนะครับ

ไม่ยอมน้อยหน้าเหมือนกันค่ะนักท่องเที่ยวและประชาชน
เข้าร่วมงานเชียงใหม่เข้าดาว สองพันสิบเก้า กันอย่างเนืองแน่น
ในบริเวณลานอนุสวรีสามกษัตริย์นะคะ
ก็ร่วมกันร้องเพลงพรปีใหม่อย่างสนุกสนาน
ท่ามกลางสภาพอากาศที่หนาวเย็น
ส่วนที่ลานอเนกประสงค์ข่วงประตูท่าแพค่ะ
นักท่องเที่ยวจำนวนมากก็พากันปล่อยโคมลอย
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
สร้างความสว่างสวัยไปเต็มท้องฟ้าเลยนะคะ
ซึ่งอันนี้เขาได้รับอนุญาตแล้วนะ
อนุญาตให้ปล่อยโคมลอยได้จนถึงตีหนึ่งของวันที่หนึ่งมกราคมค่ะ
นอกจากนี้ชาวเชียงใหม่พร้อมกับครอบครัวก็ได้เข้าร่วมสวดมนต์ข้ามปีที่บริเวณด้านหน้าอุโบสถเงินหลังแรกของโลก
ภายในวัดศรีสุพรรณเพื่อเสริมสิริมงคลแก่ชีวิตด้วยนะคะ
นี่ดูสิสวยนะสวยมากนี่นึกว่าทางช้างเผือกนี่โคมลอยนะคุณผู้ชม
จริงนะฮะอ้าวเราลงใต้กันหน่อยเดี๋ยวคนใต้เขาจะน้อยใจ
มีเหมือนกันนี่สุราษฎร์ธานีครับ ประชาชนกับนักท่องเที่ยวกว่า สองพัน คนร่วมนับถอยหลังเข้าสู่ศักราชใหม่
นี่ หนึ่งศูนย์อย่างนี้ก็นับเขาดาวพร้อมกันอยู่ที่บริเวณริมแม่น้ำตาปีนะฮะช่วงสะพานนฤทธิ์เทศบาลก็จัดงานเป็นการจัดสวนดอกไม้อย่างสวยงาม
เพื่อสร้างความสุขให้กับชาวสุราษฎร์ธานี แล้วก็จุดพลุกันต่อ สามร้อย นัดนะท้องฟ้าก็สว่างไสวสวยงามต้อนรับปีหมูทองด้วยนะครับ
มีนักวิ่งหลายร้อยคนเข้าร่วมกิจกรรมวิ่งรับปีใหม่อย่างที่มิ้นบอกวิ่งข้ามปีครับ
จุดแล้วก็มีการโดยจุดปล่อยตัวเนี่ยอยู่ที่บริเวณเวทีเขาดาวจากนั้นก็พากันวิ่งบนถนนสายหน้าเมืองระยะทางเนี่ยสั้นๆห้ากิโลเองนะฮะแล้วก็ กลับมาเข้า เส้นชัยที่ จุดเดิมอุ๊ยอยากวิ่งบ้างอะ
กิจกรรมนี้เนี่ยเป็นการส่งเสริมเรื่องของการออกกำลังกายแล้วก็สุขภาพแข็งแรงรับปีใหม่แล้วก็มีคนคอยดูแลกันนะครับ
ส่วนที่บริเวณศาลหลักเมืองสุราธานีก็มีการไปร่วมสวดมนต์ข้ามปีที่วัดธรรมบูชาแล้วก็วัดกลางเก่า
มีประชาชนกว่า สองพัน คนทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่คนในครอบครัว
ก็จูงมือกันไปสวดมนต์พร้อมเพลียงนะ
เป็นบรรยากาศที่แหมมีความสุขกันทั้งประเทศเลยนะครับ
เป็นบรรยากาศสนุกสนานของค่ำคืนที่ผ่านมาในคืนข้ามปีนะคะ